เป็นยังไงคะเก็บได้เยอะหรือเปล่าคะมะยงชิดลูกใหญ่ใหญ่เท่าไข่เป็ดเลยค่ะ
เก็บตามสบายเดี๋ยวดิฉันไปเก็บด้วยนะคะดูสิคะดกเต็มต้นเลยทีเดียวค่ะ
อรุณสวัสดิ์นะคะคุณผู้ชมรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบก่อนที่จะออกไปทำงานหรือว่าเตรียมตัวที่จะเดินทางท่องเที่ยวในวันหยุดสุดสัปดาห์แล้วนะคะ
เช้านี้เป็นอีกวันหนึ่งที่อากาศเนี่ยค่อนข้างที่จะแปรปรวนนะคะเพราะว่าช่วงกลางวันเนี่ยก็จะร้อน
ภาพที่เห็นอยู่นี้คือภาพถ่ายดาวเทียมของกรมอุตุนิยมวิทยานะคะจะเห็นว่ามีเมฆปกคลุมบริเวณภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานบางส่วน
บริเวณดังกล่าวล่ะค่ะมีโอกาสที่จะเกิดฝนประปรายฝนเป็นแห่งๆนะคะบางพื้นที่ตกหนักบางพื้นที่แค่ครึ้มๆ
ปัจจัยก็มีความกดอากาศต่ำหรือหย่อมความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบนขณะ
มีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ยังคงพัดมา
ทำให้ภาคอีสานบางพื้นที่ยังคงมีฝน
รวมถึงภาคกลางบางส่วนและภาคเหนือบางส่วนด้วยเช่นเดียวกัน
ก็สังเกตพื้นที่สีฟ้าค่ะ
ถ้าสีฟ้าแบบนี้ประมาณตกเล็กน้อยไม่ถึงห้ามิลลิเมตรนะคะ
แต่ถ้าหากว่าเข้มขึ้นมาหน่อยจนกลายเป็นสีเหลืองสีเขียว
ตกประมาณสิบมิลลิเมตรก็จะพอได้รับฝนชุ่มฉ่ำอยู่บ้างนะคะ
และสังเกตจากบริเวณที่มันตกแล้วเนี่ยคือตกกระจายค่ะ
ตกเป็นแห่งไม่ได้ตกหนักเทลงมากระหน่ำ
แต่ยังคงต้องเฝ้าระวังกันอยู่สำหรับพื้นที่ไหนทำการเกษตร
โมเดลนี้นะคะแสดงถึงอุณหภูมิค่ะ
ช่วงเช้าก็ยังพอสบายนะคะอุณหภูมิขึ้นต้นด้วยเลขสองต้น
แต่ถ้าหากว่าเที่ยงมาแล้วบ่ายมาแล้วแน่นอนค่ะหน้าร้อน
ก็ต้องร้อนสมชื่อนะคะก็แดงกำซะแบบนี้เลยนะคะ
อุณหภูมิแต่ประมาณสักสามสิบห้าองศาเซลเซียสในหลายพื้นที่
แต่ว่าความรู้สึกอาจจะรู้สึกมากหน่อยนะคะเพราะว่าก็ได้รับแดดมาเต็ม
พื้นที่ก็อาจจะมีอุณหภูมิที่ความร้อนสะสมอยู่แล้วนะคะ
แต่คุณผู้ชมค่ะอยากจะให้ไปดูในพื้นที่ที่จังหวัดบึงกาฬหน่อย
ตอนนี้เนี่ยเขามีปัญหานะคะปัญหาที่ว่านี้นะคะคุณผู้ชมก็คือ
ปัญหาฝนตกนะคะฝนตกลงมาเป็นปัญหายังไงคะ
เป็นปัญหาคือว่ามันทำให้การเดินทางเนี่ยอาจจะลำบากหน่อยนะคะ
แต่ข้อดีคือช่วยแก้ปัญหาภัยแล้งนะคะแล้วก็ช่วยลดปริมาณฝุ่นควันในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬได้นะคะ
แล้วข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือความชุ่มฉ่ำของสายฝนเนี่ย
ช่วยทำให้นาข้าวและแปลงพืชผักสวนครัวที่ชาวบ้านปลูกเอาไว้ริมน้ำโขงเนี่ยนะคะ
ได้รับอานิสงส์ฟื้นตัวเขียวขจีขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งค่ะนี่คือที่บึงกาฬนะคะ
ส่วนที่เชียงใหม่ค่ะตอนนี้นะคะฝนที่ตกลงมา
ยังไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาเรื่องฝุ่นละอองในพื้นที่ภาคเหนือแล้วก็ยังมีปัญหาเรื่องเผาป่ากันอย่างต่อเนื่อง
ปักเป้าส้มค่ะปักเป้าส้มเนี่ยเป็นเฮลิคอปเตอร์ที่มาช่วยบินตักน้ำดับไฟป่า
ยังคงปฏิบัติหน้าที่ทุกวันร่วมกับทีมเสือไฟที่ลุยเดินเท้าเข้าไปดับไฟในพื้นที่เขานะคะ
ทำงานกันทุกวันแล้วค่ะแต่ก็ยังไม่สามารถควบคุมไฟป่าเอาไว้ได้
ทำให้ตอนนี้เชียงใหม่ก็ถูกจัดอันดับเป็นเมืองท่องเที่ยวที่อากาศแย่ติดอันดับห้าของโลกด้วยนะคะ
ประกอบกับว่าทางภาคเหนือเนี่ยมีลมตะวันตกปกคลุมทำให้ปริมาณการสะสมของฝุ่นนั้นยังคงเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ
นี่แหละค่ะสภาพอากาศแต่ละพื้นที่แต่ละภูมิภาคก็แตกต่างกันไป
บางทีเราพยากรว่าจะตกมันก็อาจจะไม่ได้ตก
หรือมันอาจจะตกบางพื้นที่แล้วไม่ตกที่ของเราก็เป็นไปได้
ตรวจสอบสภาพอากาศกันอย่างใกล้ชิดกันด้วยนะคะ
แล้วก็พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่ทำสวนทำไร่แบบนี้
ถ้าหากจะตากพืชผลการเกษตรระมัดระวังเรื่องฝนมาด้วยแล้วกันนะคะ
วันนี้ลากันไปก่อนดิฉันไปเก็บมะยงชิดก่อนนะคะ